การจะนำเด็กออกมาได้นั้น
ต้องมีวิธีการที่เหมาะสม
แล้วก็คำนึงถึงความปลอดภัยและความไม่เสี่ยง
ที่อาจจะเกิดขึ้นกับชีวิตทั้งสิบสามชีวิต
จึงเป็นปฏิบัติการที่เรายังคงต้องจับตามองอย่างใกล้ชิด

รวมถึงมีการประเมินสถานการณ์กันด้วย
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาก็มีการทั้งฝึกซ้อมแหละ
ไม่ว่าจะเป็นการฝึกซ้อมที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ด้วย
แล้วก็ช่วงสายที่ผ่านมาก็มีการฝึกซ้อมบริเวณหน้าถ้ำด้วย
ทีนี้วิธีการที่จะนำตัวน้องออกมา
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสูบน้ำการสอนน้องให้ดำน้ำ
หรือว่าเจาะหาช่องปล่องโพรงต่าง
เดี๋ยวคุณผู้ชมรอดูบ่ายนี้ว่าความคืบหน้าในเรื่องนี้เป็นยังไง
เพราะว่าทีมข่าวของเรายังคงเกาะติดสถานการณ์
แล้วก็เดี๋ยวอีกสักครู่รายงานให้ผู้ชมได้ทราบอย่างแน่นอนนะคะ
เราก็ไปดูคลิปของน้องให้ชื่นใจกันซะหน่อย
ว่าน้องเขามีรอยยิ้มกันอย่างไรบ้าง
เพราะวันนี้มีคลิปที่ออกมาเผยแพร่
ให้ทุกคนได้เห็นว่าสภาพความเป็นอยู่ของน้องภายในถ้ำ
ทั้ง สิบสาม คนรวมถึงซิลและก็รวมถึงคุณหมอภาค
เป็นยังไงกันบ้างไปดูคลิปกันหน่อยฮะ
น้ำเกลือเทราดแล้วก็ผ้าก๊อซถู สกอตไบรท์ถู

ไหนตรงไหนตรงไหนเนาะ นี่ ไอ้ตรง คือมันนี้อันนี้ก็ไม่ต้องเอาออกเสียนะ ครับ
มีดราม่า ว่า ว่าไม่ถูกต้องตามหลักวิชาการ
มันไม่ถูกแล้วครับทรัพยากรจำกัด
อันนี้แหละครับก็เห็นสภาพความเป็นอยู่ของน้องนะครับ

แล้วก็เห็นว่าคุณหมอทหารรวมถึงพี่ซิลเขาก็ดูแลอยู่นะครับ
ก็หลายคนก็จะใจชื้นขึ้น
เพราะว่าภาพที่เห็นนี้คือเด็กที่เริ่มมีรอยยิ้มนะครับ
ฟันขาวเลยแล้วก็พูดโต้ตอบได้ปกติมากยิ่งขึ้นนะครับ
อ่อนแรงเหมือนวันแรกโดยเฉพาะเมื่อหมอภาคนะครับ
โลหารชุนนะครับก็เข้ามาดูแลอาการเบื้องต้นทาหยุกทายาให้นะครับ
แหละแล้วที่ทายาเนี่ยนะหัวหน้าทีมแพทย์เขาก็บอก
น้องน้ำกัดเท้าไงอยู่ในถ้ำแล้วก็เหมือนกับว่าน้ำท่วม
ระยะเวลานาน เก้า วัน สิบ วันเนี่ยนะคะก็มีอาการน้ำกัดเท้า
เลยต้องดูแลทายาทาแผลให้
แล้วดูเท้าของหมอภาคไง ก็เท้าเปล่าเหมือนกันนะฮะ
คลิปนี้เป็นคลิปที่ถูกส่งออกมาล่าสุดนะครับ
เมื่อเช้านี้เขาบอกว่าส่งออกมาจากถ้ำนะครับ
แล้วก็เฟซบุ๊คไทยในวิซิลได้นำมาเผยแพร่

โดยระบุข้อความนะครับว่าหลังได้รับประทานอาหารเพิ่มพลังงาน
หน่วยซิลดำน้ำนำเข้าไปให้
แล้วก็แพทย์ได้ตรวจร่างกายทีมหมูป่าทุกคนแล้ว
น้องส่งเสียงทักทายผู้คนที่รอคอยอยู่นอกถ้ำกันหน่อย
เขาบอกว่าทักทายแฟนน้อยนะครับ
ก็เป็นเสียงน้องที่แนะนำตัวเองนะครับ

สวัสดีครับผมโน้ตครับ สุขภาพดีครับ สวัสดีครับผมชื่อพงษ์ครับผมสุขภาพ

สวัสดีครับผมอดุลสาอ่อน
ภาพดีครับ

น้องครับชื่อมิกครับ น้องสิบสามคนมีอะไรอยากจะ

นำก่อน สวัสดีครับผม สวัสดีครับ มี

ทุกคนใน
นี้ติดตามข่าววงใน นี่แหละ

ก็จะบอกชื่อเสีย

ทั้งที่นอนหลับพักผ่อนอยู่บ้าง

นะครับแล้วก็พูดคุยกับทางคุณ

ห่มฟรอยฉุกเฉินหรือว่า

คลุมตัวไว้ซึ่งผ้าห่มฟรอย

ผลการตรวจร่างกายออกมาแล้วค่ะ

ร่างกายอ่อนเพลียแล้วก็ผิดปกติระดับปานกลาง

หนึ่งในสองคนที่บอกว่าร่างกายอ่อนเพลียเนี่ยคุณผู้ชม

เพราะว่าอะไรโค้ชเสียสละขนมที่ซื้อไปในถ้ำเนี่ย

โดยที่ตัวโค้ชไม่ได้แตะต้องน้ำ

ที่ซื้อก่อนเข้าถ้ำเลยแม้แต่นิดเดียว คือโค้ชไม่กินสักคำเลยตั้งแต่ช่วงแรกที่รู้ว่าเด็กๆเนี่ยติดถ้ำ
นะครับ โค้ชก็ เลยให้เด็กๆเนี่ยค่อยๆที่จะทยอยทยอยทานนะฮะ ใช่ ค่ะ นี่แหละโค้ชเสียสละมาก นอกจากนั้นนะโค้ชเขาก็บอกเด็กๆด้วย
ไม่ให้ดื่มน้ำสกปรกเด็ดขาด
ให้เด็กดื่มน้ำที่หยดลงมาจากผนังถ้ำเท่านั้น
แล้วโค้ชก็บอกให้เด็กมีสติ
ทำสมาธิกันข้างในเลยค่ะนั่งสมาธิ
เพื่อเป็นการประหยัดพลังงานในร่างกายด้วย
ก็จะมีคลิปส่วนหนึ่งที่จะเห็นโค้ชนั่ง
แต่ว่าเท่าที่ดูนะคือโค้ชก็น่าตอบเลยนะครับ
ผอมลงเลยนะครับขาเล็กเลยแขนก็เล็กเลยนะฮะ
นี่แหละพอโลกโซเชียลเขารู้แบบนี้นี่โอ้โห
ยิ่งส่งกำลังใจให้กับโค้ช
บอกว่าโอ้โหโค้ชคือผู้เสียสละจริงนะคะ